ถ้าสรุปในเบื้องต้นการระบายน้ำจากพื้นที่ด้านบนของประเทศ
ก็คือระบายผ่านแม่น้ำสายหลักผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทย
หรือผันน้ำเข้าสู่พื้นที่แก้มลิง หรือใช้วิธีการหน่วงน้ำครับ
หน่วงน้ำก็คือการชะลอน้ำเอาไว้ ถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุด
เพื่อให้น้ำหลักที่ไหลลงมาเนี่ยค่อยไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยก่อน
แล้วจะค่อยให้น้ำที่ถูกหน่วงเอาไว้นั้นสุดท้ายลดระดับลงไปตามธรรมชาติ
วันนี้ครับอธิบายกันให้ชัดเจนโดยเฉพาะพื้นที่แม่น้ำยม
ต้องมีการผันน้ำลงสู่พื้นที่สองฝั่ง ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับคุณผู้ชม
ระดับน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่บางรกรรมพิษณุโลกนะครับ
ถ้าหากว่าไปดูสภาพน้ำท่าย้อนกลับไปต้นเดือนกันยายนเลย
กันยายนระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณหกเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตร
แต่เวลาผ่านไปครับ สามสิบ วันครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนก็คือวันนี้
ระดับน้ำสภาพน้ำพบว่ามีความสูงขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ แปด เมตรกับอีก ยี่สิบหก เซนติเมตร
นี่คือระดับน้ำดังกล่าวนะครับคุณผู้ชม
แล้วปริมาณน้ำที่ไหลผ่านจุดบริเวณเหล่านี้ครับคุณผู้ชมครับ
จะพบว่าณขณะนี้ตัวเลขคือ สี่ร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
สูงกว่าเกณฑ์ที่จะรับได้ก็คือ สามร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ตัวเลขสองตัวเลขนี้บอกอะไรเราบ้างบอกว่าณขณะนี้เองบริเวณดังกล่าวจุดนี้นั้น
รองรับปริมาณน้ำเกินกว่าขีดจำกัดจนเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ
ก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาก็คือว่าน้ำจะท่วมพื้นที่ลุ่มของแม่น้ำยม
สองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวา รวมแล้วเนี่ยสี่อำเภอในพื้นที่ สอง จังหวัด
หลักๆก็จะมีพื้นที่ที่อำเภอกรงไกรราชสุโขทัยครับ
ส่วนที่พิษณุโลกนั้นก็จะมีไม่ว่าจะเป็น บางระกำอำเภอเมือง พรหมพิรามนะครับ
สี่อำเภอสองจังหวัดนี้สภาพพื้นที่ก็คือจะถูกน้ำเนี่ยท่วมขัง
รวมแล้วพื้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ไร่ครับ เป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม
ด้านนายบัณฑิตอินตะผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลกให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีนะครับว่าจากการประเมินสถานการณ์ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลังจากนี้ปริมาณฝนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะเริ่มลดลง
กรมชลประทานจึงพิจารณาใช้พื้นที่สี่อำเภอดังกล่าวเป็นพื้นที่หน่วงน้ำครับ
ฟังดีๆนะครับคุณผู้ชมคำว่าพื้นที่หน่วงน้ำถ้าหากว่าจะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆ
นั่นก็คือจะปล่อยให้น้ำยมไหลเข้าท่วมพื้นที่หรือนำน้ำมาพักเอาไว้ในพื้นที่
ระยะเวลานานคือ สาม เดือน นับตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ ซึ่งพื้นที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ไร่
จะสามารถหน่วงน้ำหรือชะลอปริมาณน้ำไหลลงไปยังลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลกนั้นยืนยันนะครับ ว่าการดำเนินงานลักษณะแบบนี้
ไม่ได้สร้างผลกระทบให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มเติม เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นแอ่งรองรับน้ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
เมื่อหมดฤดูการเก็บเกี่ยว เกษตรกรจะหันไปทำประมงแทน แต่ว่าเนื่องจากปีนี้น้ำมาเร็วกว่าทุกปี
มีเกษตรกรที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวและได้รับผลกระทบประมาณร้อยละสี่สิบครับ
นอกจากนี้นะครับในพื้นที่อำเภอบางระกำตอนล่างยังมีแก้มลิงบางระกำที่สามารถจะเก็บกักน้ำได้อีกมาก
มีทั้งหมด สาม บึงก็ประกอบไปด้วยบึงระมาน สามารถเก็บกักน้ำได้ สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
ตร บึงตะเครง สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร และบึงขี้แร้งเก็บกักน้ำได้หนึ่งล้านแปดแสนลูกบาศก์เมตร รวม สาม บึงนี้เก็บกักน้ำได้ประมาณ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสามบึงนี้เก็บน้ำไว้รวมเจ็ดล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตร เพราะว่าติดปัญหาการทำนา แล้วก็ติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำทำนบกั้นน้ำแล้วก็ท่อลอดข้ามถนน จึงทำให้น้ำไหลเข้าบึงได้ไม่มากครับ กรมชลประทานจะเร่งขุดลอกคูคลอง และก็ท่อ
ระบายน้ำต่างๆ เพื่อดึงน้ำจากแม่น้ำยม มาลงยังแก้มลิงให้ได้ประมาณร้อยละหกสิบห้า ของพื้นที่ที่สามารถจะเก็บกักน้ำเอาไว้ได้นะครับ หรือว่ารวมแล้วก็ประมาณ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ดังนั้นนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยสองวิธีนี้นะครับก็คือทั้งวิธีการหน่วงน้ำชะลอน้ำหรือว่าผันน้ำลงในพื้นที่แก้มลิงสามบึงที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้นะครับจะสามารถรองรับน้ำได้ทั้งสิ้นประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร นี่คืออีกหนึ่งวิธีการในการที่
ญหาหรือระบายน้ำชะลอน้ำพร่องน้ำเพื่อให้น้ำหลักๆที่ไหลมาจากภาคเหนือออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยได้นะครับวิธีการเหล่านี้ครับคุณผู้ชมคือแนวทางการแก้ไขแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นห่วงว่าประชาชนเข้าใจหรือยังกับแนวทางและก็วิธีดังกล่าวเหล่านี้ถ้าจะเริ่มเริ่มเมื่อไหร่ผลกระทบ
มีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม ในช่วงนี้ครับเราจะพูดคุยสอบถามกันเพิ่มเติมนะครับกับคุณสัญญาแสงพุ่มพงศ์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทานกรมชลประทานนะครับสวัสดีครับคุณสัญญาครับ
ก่อนจะพูดถึงแนวทางการแก้ไขเอาหลักๆยืนยันก่อนนะครับ ปีนี้ สองห้าห้าเก้า ท่วมเหมือนปี ห้าสี่ไหมครับ
ยืนยันได้เลยครับไม่เหมือนนะครับ ถ้าเอาข้อมูลถ้าปีห้าสี่นะครับ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้นะครับ
ครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยถ้าเนี่ยวันที่สามสิบกันยาถ้าเราไปดูแผนที่ของกิสด้าภาพถ่ายดาวเทียมนี่เมื่อตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ประเทศไทยจะถูกน้ำท่วมประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ล้านไร่นะครับ
ครับ แต่วันนี้ประเทศไทยมีพื้นที่อยู่น้ำท่วมอยู่ประมาณล้านกว่าไร่เองนะครับ เป็นท่วมกระจายอยู่ตามจุดต่างๆเพราะนั้นก็ยืนยันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่สถานการณ์เช่นเดียวกับปีห้าสี่ครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับผมครับครับ
จริงต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่า แม้แต่อยุธยาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่
ถ้าเทียบกันกับปีห้าสี่ก็ไม่ได้สูงกว่าปีห้าสี่แต่ยังไง
ต่ำกว่าปีห้าสี่ด้วยซ้ำครับแต่อาจจะเป็นความรู้สึกของ
ประชาชนที่ว่าสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราอาจจะไม่ได้ประสบ ปัญหาน้ำท่วม
แล้วก็จะกังวลนะครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงในเรื่องของระดับน้ำที่ท่วมจริงเนี่ย
ถ้าหลายท่านจำได้หรือแม้แต่ประชาชนที่อยู่พื้นที่นั้นจะรู้ว่า
ปีห้าสี่เนี่ยท่วมสูงกว่านี้มากมายครับ
เพียงแต่ว่าสถานการณ์วันนี้
ที่กรมชนประธานระบายน้ำจาก เขื่อนเจ้าพญามาเนี่ย
โดยเฉพาะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราเริ่มระบายที่ประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
เท่านั้นเองครับก็คือปริมาณน้ำที่ท่วมอยู่ทุกวันนี้
ก็เป็นประมาณท่วมที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ
เป็นบริเวณระหว่างแม่น้ำกับ ตลิ่ง
ถ้าพื้นที่ในภาคการเกษตรที่อยู่ในคันกั้นน้ำทั้งหมดเนี่ย
ถ้าดูจากภาพถ่ายต่างเนี่ยก็จะยังไม่มีประสบปัญหา

ถ้าดูแนวทางการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับ
คุณสัญญาการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยา
ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะไหลออกสู่อ่าวไทย

ช่วงนี้ที่เราระบายผ่านผ่านเขื่อนเจ้าพญาเนี่ย
โดยตรงเนี่ยยังไม่มีการผันน้ำเข้าแก้มลิงต่างเนี่ย
เพราะว่าโดยเฉพาะพื้นที่แก้มลิงที่พูดกันมากเลยเนี่ย
พื้นที่ไม่ว่าจะแก้มลิงในทุ่งผักไห่หรือป่าโมกบางบานใช่ไหมครับ

เกษตรกรยังทำการเพาะปลูกยังไม่ยังเก็บเกี่ยวไม่แล้วเสร็จ
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะผ่านน้ำเข้าไปใน

ก็จะทำให้ พื้นที่การเกษตรเสียหาย
เกษตรกรที่ที่ทำการเพาะปลูกในบริเวณนั้นก็ก็คงยังไม่ไม่ยินยอมที่จะให้เอาน้ำเข้าไป

ก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าเรายังสามารถระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาโดย
ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรงเพื่อออกทะเลเนี่ย
ได้อย่างมีประสิทธิภาพว่าปริมาณน้ำที่ไหลในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย

เราเราเกณฑ์กำหนดที่ที่บางไทรเนี่ยฮะจุดวัด
น้ำที่บางไทรที่บางปะอินเนี่ยนะครับมันปริมาณน้ำผ่านเฉลี่ยวันนี้อยู่ประมาณนัก หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งเกณฑ์ที่จะมีผลกระทบตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ขึ้นไป
โดยความจุลำน้ำบริเวณนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรเนี่ยถึงจะมีผลกระทบนะครับผม
ถ้าเริ่มต้นขีดเส้นจะผันน้ำลงพื้นที่แก้มลิง สาม จุดนะครับ
ป่าโมก บางบานผักไห่อะไรก็ตามแต่เนี่ยสิบ ตุลาคม
ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเขาเข้าใจขนาดไหนแล้วครับและยินยอมขนาดไหนครับท่าน
คือคิดว่าเกษตรกรเนี่ยในระดับเจ้าที่ที่ปฏิบัติในพื้นที่ก็

จริงแล้วพื้นที่ทั้งสามทุ่งเนี่ยยังเหลือพื้นที่ที่จะรอเก็บเกี่ยวอยู่ไม่มากแล้วนะฮะ
พื้นที่ทุ่งป่าโมกผักไห่เนี่ยประมาณพันกว่าไร่ถึงมันถึงไม่ถึงสองพันไร่ด้วยซ้ำไปนะฮะ
แต่ทุ่งผักไห่เนี่ยประมาณสักหมื่นไร่แล้วก็ทุ่งบางบานนี่อีกประมาณสักสามพันกว่าไร่เนี่ย
น่าจะไม่เกินวันที่สิบตุลาคมนี้พื้นที่เหล่านี้ก็จะเก็บเกี่ยวหมด
ซึ่งทางกรมอุตุคาดการณ์ว่าอาจจะมี

ก็จะทำให้มีฝนตกลงมาอีกระลอกหนึ่งเนี่ย
เราก็จะพินาว่าถ้าปริมาณน้ำฝนที่ตกตรงนี้

ว่าจะมีปริมาณมากน้อยแค่ไหน
ถ้าดูแล้วในปริมาณยังอยู่นี่ไม่ไม่เกินประมาณสองพัน
ซึ่งเราประเมินไว้ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร
แต่วิธีที่สูงสุดเนี่ยฮะเราก็จะพิจารณาทยอย อาจจะผันเข้าไปสู่แก้มลิงเหล่านี้
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว
เพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราผันเอาน้ำเข้าแก้มลิงตั้งแต่วันนี้เลย
ผมพูดสมมุติว่าเราสามารถผันได้ตั้งแต่วันนี้
ครับแต่ปรากฏว่าในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย
ถ้ามีปริมาณฝนที่ตกลงมามากกว่าที่เรา จะรับได้เนี่ย

ความสามารถในการรับน้ำในทุ่งเหล่านี้รับน้ำไม่ได้
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำก็จะต้องผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรง
ก็จะทำให้ปัญหา ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนอกคันกั้นน้ำเนี่ย
จะได้รับ ปริมาณน้ำที่มากขึ้นจะ ท่วมมากขึ้นไปอีกนะครับผม ครับ
ถ้าผันลงพื้นที่แก้มลิง ประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นอกคันกั้นน้ำจะเบา
ปัญหาจะเบาดูลงจะดูเบาลงถูกไหมฮะท่าน
คือถ้าเราผันเนี่ยจริงแล้วการผันน้ำเข้าแก้มลิงเนี่ย
เราต้องผันน้ำตั้งแต่พื้นที่ตอนบนนะครับ
จริงถ้าเราผันน้ำตั้งแต่ที่ตัดเข้าที่คลองโผงเพงบางบานโดยตรงเนี่ย
เรามาผันที่ปลายน้ำนะครับ
ประสิทธิภาพเนี่ยมันจะไม่ได้เต็มที่ในการใช้ พื้นที่แก้มลิงบริเวณนี้
จริงแล้วเราต้องผันตั้งแต่พื้นที่ตอนบนตั้งแต่แม่น้ำแม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำน้อยตอนบนเนี่ยที่จะผ่านทุ่งไม่ว่าจะเป็นทุ่งป่าโมกป่าไห่เนี่ย
เราต้องตัดน้ำเข้าแต่พื้นที่ตอนบนให้มันทุ่งเหล่านี้มีประสิทธิภาพในการรับน้ำที่มากขึ้นอืม
เพราะว่าถ้าเราตัดพื้นที่ตอนท้ายเนี่ยน้ำที่เข้าไปแก้มลิงจริงก็ไม่ได้มาก

ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่อาจจะลดลงไปเนี่ยลดไปไม่มากเลย สุดท้ายครับ
มันอาจจะได้ในความรู้สึกของของประชาชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะครับ
แต่จริงแล้วเราเราก็สูญเสียโอกาสเนี่ยศักยภาพในการที่จะใช้พื้นที่แก้มลิงเหล่านี้ครับผม

ครับ ถ้าผันน้ำลงพื้นที่แก้มลิงเอาเฉพาะที่อยุธยาก่อนนะครับ
จุดสามพื้นที่ที่รวมแล้วประมาณสักหลักแสนกว่าไร่เนี่ย
ขีดความสามารถในการระบายน้ำภาพจะออกมาเป็นยังไงครับ
คือปริมาณน้ำเนี่ยแก้มลิงทั้งสามแห่งเนี่ย
ถ้าเราเอาปริมาณน้ำรวมเนี่ยมันถ้าเอาสักสามแก้มลิงเลยเนี่ยมันได้ถึงสี่ร้อยกว่าล้าน ครับ
ซึ่งก็คิดว่าถ้าเราสามารถตัดน้ำตั้งแต่ยอดตอนบนได้เลยเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ย
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่จะระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็จะไม่มาก
ซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงไปตรวจเยี่ยมพื้นที่นะฮะ
การผันน้ำเนี่ยแก้มลิงเนี่ยจะต้องไม่ให้มีผลกระทบต่อเกษตรกร
ทั้งที่อยู่นอกคันกั้นน้ำและประชาชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำและในคันกั้นน้ำ
แล้วก็ปริมาณน้ำที่ระบายผ่านเขื่อนเจ้าพญาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเกิน
สองพัน ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราระบายอยู่ที่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอยู่แล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราก็คงจะไม่ระบายเกินไปกว่านี้
ก็ต้องพินาว่าผันเข้าไปแล้วเนี่ยต้องจะเก็บให้ใช้ประโยชน์ได้ถึงในช่วงฤดูแรงที่
น้ำที่ไปขังไว้ในแก้มลิงเนี่ยจะต้องพิจารณาวางแผนว่า
ไม่ใช่ผันไปพักไว้เฉยต้องผันแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะใช้งานในช่วงฤดูแล้งได้

ตอนนี้คือคำโจทย์ใหญ่คือเร่งระบายน้ำระบายออกระบายออก

ถามเผื่อไปเลยปีหน้าว่าถ้าระบายแบบนี้กระทบต่อปริมาณน้ำในเขื่อนไหมครับ
ปีหน้าจะแล้งไหมครับ ถ้าเกิดเร่งระบายออกแบบเดียวแบบนี้
ผมถ้าในโดยสถานการณ์ที่คาดการณ์ไว้เนี่ยสภาพภูมิอากาศเนี่ยน่าจะอยู่ในเกณฑ์ฝนเฉลี่ย
นะครับคิดว่าสำหรับในช่วงฤดูแรงหน้าที่จะถึงเนี่ย
การระบายน้ำวันนี้เราไม่ได้ระบายน้ำที่ออกจากเขื่อนนะครับ
เป็นการระบายน้ำที่ตกท้ายเขื่อนและค้างอยู่ในทุ่ง
อืม เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำส่วนนี้ เราจะเก็บไว้เพื่อเพื่อใช้ในต้นฤดูแล้งส่วนหนึ่ง
ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยผมขออนุญาตเอาเฉพาะแค่สี่เขื่อนหลักในลุ่ม เจ้าพระยานะครับ ครับ
วันนี้เรามีปริมาณน้ำเนี่ยเกือบแปดพันล้านแล้ว อืม
มากกว่าปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งเท่าตัวเพราะประมาณปีแล้วเรามีแค่ สี่พันสองร้อย กว่าล้าน
ปีนี้เรายังไม่สิ้นตุลาเนี่ยเรามี แปดพัน กว่าล้านแล้วนะครับ
ครับ อะสบายใจ ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็น
เป็นที่อุ่นใจได้ว่ายังไงในช่วงฤดูแรงหน้าที่จะถึงเนี่ย
เราก็มีน้ำเพียงพอที่จะใช้ตลอดฤดูแรง
และในขณะเดียวกันก็ยังมีน้ำที่จะสำรองเตรียมไว้
สำหรับให้เกษตรกรเนี่ยเตรียมทำการเพาะปลูก
ในฤดูฝนหน้าที่ เป็นฤดูการทำนา
ซึ่งเราจะได้ หมดความกังวลก่อนว่า
ในเรื่องของสภาวะอากาศฝนจะมาแน่ไม่แน่ยังไง
เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลทางรัฐมนตรีว่ากระทรวงเกษตร
ก็จะให้กรมชลประทานเนี่ยช่วยพิจารณาวางแผนตัวนี้ให้รัดกลุ่มนะครับผม

ครับ สวัสดีครับครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ